ซึ่งวันนี้เพื่อนสนิทของน้องเมย์นะคะก็มาร่วมกัน
ร้องเพลงความฝันอันสูงสุดที่น้องเมย์ชอบ
เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณของน้องเมย์ไปสู่สุขติด้วย

ก็ออกมาขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว

ทางครอบครัวเนี่ยยังไม่อยากพูดถึงรายละเอียดคดีตอนนี้
เพราะว่ายังคงต้องนำไปต่อสู้ในชั้นศาลอยู่
ให้คุณผู้ชมได้ไปฟังบางช่วงบางตอนกันนะคะ
ท่านนะครับทุกท่านเลยแล้วก็ประชาชน ที่ให้กำลังใจกับ
ครอบครัวผมมาทั่วประเทศเลยแล้วก็มีต่างประเทศด้วย วันนี้ผมกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ
เรื่องข่าวเรื่องอะไรผมขอไว้ให้วันหลัง

ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอบ

ขออภัยและขอโทษด้วยขอบคุณครับ แล้วขณะนี้น้องมุกเป็นอะไรครับ อ๋อคงจะอ่อนล้านะครับ
เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับเรื่องวันไหนผมขอให้ครอบครัวได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ
เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆ อ๋อคดีความเดี๋ยวต้อง
ต้องถามกับทางน้องเมี่ยงเขาแล้วครับ
มันเป็นเพลงที่โปรดของเมย์เขา
เขาโปรดปานมากเพลงนี้แล้วมันสื่อความหมายว่าเขาต้องการทำลักษณะแบบนั้นแหละ นะครับ
คุยกับเพื่อนน้องเมย์ก็บอกว่าเพลงนี้น้องเมย์ชอบมาก
แล้วก็เป็นเพลงที่ตั้งความหวังไว้เลย

เรื่องเรื่องเรื่องคดีเอาไว้วันหลัง

ทุกคนขออภัยจริงขอโทษจริงแทนแทนลูกสาวด้วย

เมยจนถึงที่ ก็
ก็เสร็จไปอีกระดับหนึ่ง ไปอีกระดับหนึ่งนะครับ

ถ้าบอกอะไรน้องน้องเมย์ได้เขารับรู้
คุณพ่ออยากจะบอกอะไร?
รู้จะบอกอะไรผมไม่มีอะไรจะบอกแล้วฮะ นะ

ได้ข่าวบ้างไม่ได้ข่าวบ้างยังไงผมต้องกราบขอโทษด้วย
จริง แล้วประชาชนที่ที่ให้กำลังใจเราอยู่ล่ะคะอยากฝากบอกไง ๆเนี่ยก็ขอบคุณแค่นี้ฮะขอบคุณ

จริงตรงนี้ ขอบคุณครับ ครับครับ

ปกติแล้วนะครับไอ้ที่ที่ผมรู้จักเมย์มาเนี่ย
เมย์เป็นคนที่เป็นคนที่
สนิทกับคนง่ายแล้วก็เป็นคนที่พูดมากมากเลยครับ

คนเขาบอกว่าเมย์เป็นคนเงียบแต่ว่าผมเนี่ย
เมย์เป็นคนที่เขาเป็นคนที่คุยเก่งมาก

ยังไงก็เคยเล่าให้เราฟังยังไงความ ก็เขา

ว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยังไง

ได้หมดทุกคำถามครับว่าทหาร

ทำไมเพื่อนเราเราถึงเสียชีวิตเร็วขนาดนี้

ตอนนี้ก็ยังสงสัยเรื่องประเด็นการเสียชีวิตอยู่

กระบวนการยุติธรรมครับ ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่า
ยังมั่นใจ
มาเห้ย
หมายให้เกียรติดำรง
จะปิดทอง
หลังองค์

ไม่ท้อถอย

สิ่งที่ควร
ไม่ เร่
วน ภาวะผวังคิด กังคอ